โอ้โหหมีควายฮะเข้ามาในพื้นที่ของชาวบ้านอีกแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองไปดูนะฮะ
กัด เอาเอาไม้ดันไว้เอาไม้เอาไม้ดันน้ำไว้ ไปแล้วไปแล้ว กูจะไม่กล้าจับหรือไง เหี้ยแม่งไม่ไหวว่ะมันมันมัน อย่างกับหมูป่า ไปแล้วเดินวิ่งมุดเข้าร่อง โอ้โห

ตัวดำๆนะฮะ คือมีคนไปเจอมันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ข้างบ้านนะฮะ กำลังแบบกินต้นบอนอย่างสบายใจ นะ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าในพื้นที่เนี่ยมันจะมีอยู่กี่ตัว ที่เจอนี่ลักษณะตัวเล็กๆน่าจะเป็นตัวลูกก็ไม่รู้ว่าตัวพ่อตัวแม่ญาติพี่น้องของมันจะมีกี่ตัวเขาแจ้งชาวบ้าอืม ค่ะ นในพื้นที่กันหมดแล้วนะครับให้ผู้นำชุมชนเนี่ยแจ้งชาวบ้านในระวังตัวนะครับอาสา
กู้ภัยร่วมกตัญญูก็มาช่วยนะฮะหลังจากทราบข่าวนะครับก็ใช้โดรนบินสำรวจครับทุกผู้ชมครับพื้นที่หมู่หกตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
นี่ฮะเจ้าตัวนี้ฮะ คาดว่าน้ำหนักมันน่าจะสักประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม
โดรนบินขึ้นสูงเลยจะได้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ใช้ไม้ตีพงหญ้าเพื่อจะไล่ตามหามันว่าเออมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมีกี่ตัวเนี่ย
คนนี้ครับนายอนุพงศ์วงศรีอายุยี่สิบห้านะครับ
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยโทรมาบอก
บอกว่าเจอหมีให้มาช่วยหน่อยนะครับมาช่วยจับหมีให้หน่อย
ก็เลยมากันนะครับมาถึงเจอหมีเนี่ยมันวิ่งหนีเข้าพุ่มไม้นะครับ
เป็นตัวสักน่าจะเป็นลูกอะอายุสักน่าจะหกเจ็ดขวบนะครับ
ก็ตัวไม่ใหญ่มากนะแต่มันก็ดูหวาดกลัว
พอมันเห็นคนมาเยอะมันก็กลัวมันก็วิ่งหนีเข้าไป
ทีนี้เข้าไปตรงจุด นั้นก็ อย่างในคลิปที่เขาบอกอะโอ้มัน จะมากัด
เขาก็ไม่กล้าตามต่อแล้วมันรกมากแล้วตรงจุดนั้นนะฮะ

มันหนีเข้าไปในพุ่มไม้แล้วครับ ตัวใหญ่ไหม
ก็ประมาณ ก็ใหญ่เด็กประมาณหกขวบเจ็ดขวบเลยครับ
ตอนนั้นที่เราเห็นคือเขาดุร้ายไหมหรือเขาหวาดกลัวไม่หวาดกลัว
หวัดกลัวครับแล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นยังไงครับเห็นว่าติดถนนเลย
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นป่ารกส่วนมากจะมีแต่งูนะ

ชาวบ้านเห็นมากี่วันแล้วอะครับ น่าจะวันนี้วันแรกครับ
เบื้องต้นเป็นหมีอะไรเราพอทราบไหมครับ น่าจะหมีควายครับ
ทีนี้ไปคุยกับเจ้าของบ้านหน่อยนะที่ไปเจอหมีนั่งอยู่ที่ต้นไม้ข้างบ้านเนี่ย
กำลังกินต้นบอนอย่างอร่อยนี่ฮะพี่ก็บอกตรงนี้เลยนี่เห็นไหม
พี่ชนัดดีเสียงนะครับที่ไปเจอหมีนะครับนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ข้างบ้านนะครับ
บอกว่าตอนที่เดินมาแถวนี้เนี่ยแถวต้นไม้เนี่ย
ไปเห็นสัตว์อะไรก็ไม่รู้มันอยู่แถวใต้ต้นไม้
ทีแรกคิดว่าหมาโยนก้อนหินไปก่อนโยนก้อนหินถามทางก่อนนะ
ปรากฏว่าพอมันลุกขึ้นมาเอ้าหมีนั่งกินต้นบอนอยู่ฮะ
หลังจากนั้นก็เลยโยนก้อนหินเนี่ยปลาใส่มันมันก็หนีไปเรื่อย
หนีไปเรื่อยท่าทีหวาดกลัวนะครับเชื่อว่าคงจะเป็นหมีควาย
เขาก็กลัวว่ามันจะมีแม่อยู่แถวนี้ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะครับ
แถวนี้มันมีเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติอยู่นะฮะ
เป็นเขตติดต่อแถวนครนายกก็เขาใหญ่

เป็นที่แรกก็เหรอ อ่าฮะ ที่เห็นมันอะ อ่าฮะ เป็นที่แรกก็เหรอ เนี่ยเนี่ยมันนั่งกินเนี่ย มันนั่งกินต้นบอนอยู่เนี่ยเนี่ยต้นบอนข้างล่าง มันไม่ดูนะ มันหันหน้ามันก็เดินไปเดินเลย อ๋อแล้วพี่ดูว่ามันเป็นหมีอะไรอะ อ๋อ ก็แสดงว่าต้องต้องมีแม่มันอยู่แถวนี้ น่าจะเป็นหมีควายเหรอตัวดำ ตัวดำมั่มเลย
คือที่ทางร่วมกระตันยูมาช่วยชาวบ้านบินสำรวจใช้โดรนขึ้นไปเนี่ยฮะ
จุดที่พบเจอลูกหมีควายเนี่ยโอ้โหแต่ว่าพื้นที่ป่าเนี่ยมันกว้างมากฮะตรงนี้ฮะ
แถวเนี้ยครับเอาเฉพาะจุดที่เจอลูกหมีควายเนี่ย
ก็เป็นพื้นที่ป่ากว้างสักสิบกว่าไร่นะครับต้นไม้ก็สูงนะย่าก็รกทึบมีแอ่งน้ำด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าจะไปเข้าไปหาไปดูเรื่อยว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย
ลำบากนะครับตอนนี้ก็เลยได้แต่แจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ว่าระมัดระวังอันตรายด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะมาวางแผนในการค้นหามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้ลูกหมีควายตัวนี้มันไปอยู่ตรงจุดไหนแล้วนะ
แล้วยังมีพ่อมีแม่มีอยู่กี่ตัวอะไรยังไงเดี๋ยวชาวบ้านเนี่ยจะลำบากเดือดร้อนเวลาไปเจอ